ว่าแล้วค่ะข่าวแรกไปเจิมกับซูเปอร์สตาร์ตลอดการค่ะ
พี่เบิร์ดทงชัยค่ะก็ล่าสุดนะคะ

ในค่ำคืนแห่งดวงดาวที่ปากเซสปลาวเลยนะเธอ
กับละครเวทีนะคะซึ่งจริงก็เอาเพลงดังของพี่เบิร์ต
ชีวิตลิขิตเองนะคะมาเป็นเพลงนำนะคะ
แล้วก็มาสร้างจากเรื่องราวผสมจากเรื่องราวชีวิตจริงด้วยค่ะ
โดยนะคะมีศิลปินดาราชื่อดังมากมายค่ะ
ร่วมแสดงไม่ว่าจะเป็นแก้มวิชานีอาอนัตภพลนะคะปลางกัณรันค่ะ
นิ้งโสพิดาค่ะร่วมโชว์ฝีมือทางการแสดงด้วยค่ะ
งานนี้นะคะพี่เบิร์ตก็ได้อัดคลิปค่ะ
ได้ฝากแง่คิดดีจากบทเพลงชีวิตลิขิตเอง
ให้กับแฟนๆได้ฟังด้วยค่ะ ไปฟังเลยค่ะ

มาขอบคุณที่ที่ช่วยกันทำแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้นได้จากผู้หญิงคนหนึ่งนะครับมาช่วยกัน
มาช่วยกันทำให้สิ่งที่ฝันมันเป็นจริง
เพลงชีวิตลิขิตเองพอมาสร้างเป็นละครแล้ว
หรือว่าเอามาเอามาพูดคุยกันเป็นเป็นการแสดงแล้ว
เบิร์ตว่ามันมันมันเข้าไปถึงข้างในนะครับ
ไม่ว่าไม่ว่าใครคนนั้นกำลังเจอปัญหาอะไรอยู่ ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะ
คือความหวังมันอยู่ที่เรา

คนที่จะให้กำลังใจเราดีที่สุดก็คือตัวของเราเอง
เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในตัวเองแล้วทำต่อไป

คือจะผ่านไปกี่ปีกี่ปีทุกคนก็ยังยินดีเรียกว่าพี่เบิร์ตอยู่ดี
ถูกต้องนะคะชีวิตลิขิตเองนั่นเองนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะพี่เบิร์ตได้ฝากถึงแฟนไทยรัฐทีวีนะคะ

ที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยค่ะ
จะเป็นยังไงมีแซวพวกเราด้วยนะคะ

สวัสดีครับแฟนๆไทยรัฐทีวีนะครับสวัสดีแจ็คแจ็คกรีน

อยากรู้ว่าต้องถามพี่แจ๊คใช่ไหมพี่เบิร์ตบอก

ล่าละครเวทีแฟนจ๊ะฉันมาแล้วจ้ะ

ไปเจอพี่เบิร์ตแล้วก็กราบขอบคุณพี่เบิร์ตนะคะ
ทุกเทศกาลขอคลิปอยู่เรื่อย

แล้วก็อย่างที่พี่เบิร์ตบอกชีวิตลิขิตเอง
ต้องสู้นะคะ อรุณาต้องสู้จะได้รู้ด้วยนะ

จะได้รู้ว่าคอนเสิร์ตพี่เบิร์ตเนี่ยที่จะเกิดขึ้นเนี่ยพร้อมไปถึงไหนแล้ว